ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีกันบ้างเหมือนกันนะคะ
อยู่ในตลาดถนนคนเดินเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ
ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขันนะคะ
เราบุกไปถึงร้านสตาร์ทเบอร์เกอร์นี้เลย
เป็นร้านขายเบอร์เกอร์อาหารฝรั่ง
เขามีทั้งเนื้อวัวบดนะคะซึ่งก็เป็นเนื้อโคขุน
เนื้อหมูก็มีบดบดปรุงรสนะคะ
ออกมาเป็นเบอร์เกอร์หน้าตารับประทานมากมายทีเดียวนะคะ
มีไซส์ทั้งหมดเนี่ยสามไซส์ด้วยกัน อะไรบ้าง

คุณนิวนาวช่วยไล่เลียงไซส์ใหม่อีกรอบได้ไหม มีไซส์เล็กน้อย
แบบนั้นจะได้เห็นภาพชัดว่ามันใหญ่ขนาดไหนแต่ราคานี่โอ้โหย่อมเยาราคามินิน่ารัก
แบบว่าน่าคบน่าหา ห้าสิบบาทก็ซื้อได้ จนไปถึงสองร้อยสี่สิบก็แล้วแต่ความพึงพอใจคุณเลย แล้วใครนะถ้าชอบชีสก็เพิ่มชีสได้ อืม เฮ้ย เหรอ ครับ
ชอบเบคอนก็เพิ่มไปอีกได้เพิ่มไข่ดาวได้ตามชอบใจราคาก็คิดตามที่เพิ่มนั่นแหละสิบยี่สิบบาทเท่านั้นล่ะคุณคะ
พ่อค้าเจ้าของร้านเบอร์เกอร์บอกว่าเพิ่งจะเปิดขายเบอร์เกอร์มาได้ปีกว่าค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าถนนคนเดินที่นี่ไม่มีอาหารฝรั่งเลยอะก็เลยอยากจะลองเปิดแผงขายดู
ครับส่วนตัวเนี่ยมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์เรื่องการทำอาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่นมาก่อนนะคะคุณ
ก็เลยนำความรู้ที่มีอยู่นี่แหละมาเปิดขายซะเลยแต่ช่วงแรกเนี่ยขายไม่ค่อยดีค่ะ
เพราะว่าอาจจะเพราะคนไม่ค่อยชินกับรสชาติ หรือยังไม่เป็นที่รู้จัก
ต้องแรกต้องอย่างนั้นให้เวลานิดนึงจากวันช่วงแรกนี่นะ
ขายได้ประมาณสามสิบชิ้นตอนนี้เพิ่มเป็นสองสามเท่าตัว
หกสิบเจ็ดสิบชิ้นแล้วนะคะ แล้วเนี่ยหน้าตามน่ารับประทาน ขายดีนะ
แล้วก็ย่างกินแบบนี้สดร้อนเลยนะ ถูกใจมากเลยล่ะ ดีมาก
สำหรับลูกค้าชาวไทยชาวต่างชาติแล้วก็มีทุกกลุ่มอายุเลยค่ะ
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่เขาใส่ใจทั้งวัตถุดิบทั้งรสชาติแล้วก็คุณภาพนะคะ
ทำให้แต่ละชิ้นเนี่ยออกมาหน้าตาน่ารับประทานมีความเป็นมาตรฐาน
แล้วก็ทานแล้วต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนครับส่วนฝรั่งนี้ต้องบอกว่า
โอ้ very good delicious.
โอ้โหเรียกว่าอิ่มอร่อยแล้วก็ถูกอกถูกใจกันมากมายทีเดียวนะคะ
ใครเห็นแล้วอยากจะไปทานเนี่ยคุณผู้ชม
ร้านสตาร์ทเบอร์เกอร์เขาเปิดขายที่ตลาดชุมชนถนนคนเดิน
เลียบชายทะเลหน้าอ่าวประจวบทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ
ตอนเวลาสี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม
ส่วนวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะ
เขาขายอยู่ที่หน้าสวนสาธารณะถนนเลียบชายทะเล
ใครอยากจะโทรสอบถามกันก่อนว่าตอนนี้พี่ขาอยู่ไหน
ขายหมดหรือยังให้เบอร์โทรไปเลยค่ะ

ส่วนใหญ่เวลาเราไปทานเบอร์เกอร์เนี่ย
บางทีเราก็เจอกับเบอร์เกอร์ที่เขาทำทิ้งเอาไว้นานแล้ว

แต่เนี่ยปั้นกันสดย่างกันสด
แล้วจะเพิ่มไข่เพิ่มชีสเพิ่มเบคอนอยากจะเพิ่มอะไรเนี่ย
คือบอกได้เลยไงอันนี้มันก็ดีได้ไหม

น่ากินมากเลยนะคุณนะ โอ้ยเช้ากินเบอร์เกอร์ได้ไหม
หน้าอ่าวประจวบทุกวันศุกร์เสาร์สี่โมงถึงสามทุ่ม
คุณซื้อไว้คืนนี้แล้วไว้กินพรุ่งนี้เช้า
คุณแม่พูดถูกคุณแม่นิวนาวพูดถูก

ได้งั้นฝากซื้อหน่อยนะคุณชนะนะ
ไปที่ประจวบอีกนะเอาจริงก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เขาไปเที่ยวกันนะ
ทะเลสวยไปกันหน่อยแล้วกันประจวบคิริขัน